พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองดีกว่าค่ะ
มีเรื่องราวของการขอโชคขอลาบ
แล้วก็มีเรื่องราวของความอาถรรพ์ควบคู่กันไป
เกี่ยวกับมนุษย์โบราณนะคะที่บ้านเลขที่สองหมู่ห้าอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาภกันไปจุดธูปกราบไหว้เป็นกะโหลกค่ะนี่ ค่ะกะโหลกและโครงกระดูกมนุษย์โบราณ ที่กลายเป็นหิน นี่ค่ะ นายสมเกียรติบริบูรณ์อายุห้าสิบสี่ปีนะคะ อืม โอ้โหโอ้ทำไมเยอะจัง อืม
หรือลุงแจ้งนะคะก็พาทีมข่าวไปดูที่นาที่ขุดพบของโบราณ
เจอทั้งโครงกระดูกทั้งของใช้เครื่องปั้นดินเผาเยอะเลย
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่ดินแปลงนี้มีขนาดทั้งหมดสิบเจ็ดไร่
เมื่อสามเดือนก่อนได้จ้างรถแบ็คโฮห้าคันมาขุดลอก
แล้วก็เจอเรื่องประหลาดค่ะคุณผู้ชมรถแบ็คโฮทุกคันที่จ้างมา
ขุดดินไม่ได้นะคะขุดลงไปปุ๊บรถพังทุกคัน
ทั้งทั้งที่เป็นรถใหม่นะคะคนขับรถแบ็คโฮบอกว่าโอ้โห
แพ้ดีกว่ากลับบ้านดีกว่าแล้วก็ไม่มีใครยอมบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
คือคนขับรถแบ็คโฮลถึงขั้นทิ้งงานกลับบ้านไม่เอาค่าจ้างอะค่ะ
อุปกรณ์ต่างต่างก็ทิ้งไว้เลยนะ เจ้าของที่บอกจ้างมากี่รายเป็นแบบนั้น
ทุกรายลุงแจ้งบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
จุดทูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนขอให้ขุดดินได้นะ
จุดทูปเสร็จขุดได้ค่ะขุดได้เพียงนิดหน่อยเจอของแล้ว
เริ่มเจอข่าวของเครื่องใช้ของโบราณต่างสุดท้ายเลยนะ
เจอโครงกระดูกมนุษย์โบราณด้วยนะคะลุงแจ้งบอกว่าตอนที่ขุดเจอของโบราณใหม่ใหม่
ก็มีเพื่อนของหลานสาวซึ่งเป็นคนสิงห์บุรีก็มาดูตอนที่ลุงแจ้งขุดค้น
ระหว่างนั้นนะคะมีคนเหลือไปเห็นของโบราณคล้ายกับที่บดยาสมัยก่อนนะคะ
สภาพยังสมบูรณ์เลยแอบหยิบใส่กระเป๋ากลับบ้าน
ลุงแจ้งกับครอบครัวไม่รู้นี่เพื่อนของหลานสาวที่มาดูอะ
เห็นแล้วหยิบใส่กระเป๋าไปเลยลุงแจ้งบอกว่าเชื่อไหมล่ะ
ตกกลางคืนเนี่ยนะคนที่แอบหยิบไปกำลังจะนอนใช่ไหม
ครับมีคนโบราณร่างใหญ่เหมือนยักษ์อะ
บีบคอจนหายใจไม่ออกแล้วก็บอกว่าให้เอาของที่ขโมยมาไปคืน
แบบนี้ อย่างนี้เลยเหรอ
รุ่งเช้ารีบเอาไปคืนลุงแจ้งเลยค่ะ
แล้วมีรอยจ้ำคล้ายกับรอยถูกบีบคอ
ให้ลุงแจ้งดูด้วยว่าเนี่ยผมฝันแล้วก็มีรอยที่คอจริง
เขามาถึงก็ผมไม่อยู่บ้านหรอกตอนเช้า
หลานเอากระดูกมาให้หลานว่าเอาไปคืนเจ้าของเขาด้วย

บีบคอเป็นจำมาให้ผมดูตอนเช้า
แล้วก็เอามาคืนพวกนี้เขาให้มาคืนแก

หวย ถูกกันหลายงวด ถูกจริง
เขามาขอยังไงจุดทูป ไม่ไม่ไม่จุด
เขามาถึงเขานั่งรูปดูดูกัน
ไม่ต้องทีแรกเขาจะเอาแป้งบอกไม่ได้เดี๋ยวมันเสียของ
ทีนี้เราก็ไปถามผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัศมี

นักโบราณคดีและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
ก็บอกว่าสิ่งต่างเหล่านี้นะคะที่ลุงแจ้งขุดเจอเนี่ยคาดว่าจะอยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์
อายุประมาณ สามพัน ปีเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นของโบราณจริงมันถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะเป็นแหล่งเรียนรู้
สถานที่ทางประวัติศาสตร์พร้อมที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตเลยอะค่ะ ครับ